พัทยานาจอมเทียน

คุณผู้ชมไปดูว่าสระว่ายน้ำใคร

แม่พระเจ้าพระคุณนะครับ
พี่แต่อย่างนี้มันไม่ได้ป่ะ มันไม่มีใครเป็นเจ้าของชายหา
ชาวบ้านเขาถามสระว่ายน้ำใครแสดงตัวด้วยทีมข่าวไปที่ชายหาดนาจอมเทียนครับ
หมู่หนึ่งตะบนนาจอมเทียนสัตหีบชนบุรี
คือได้รับการร้องเรียนชาวบ้านบอกแจ้งไปยังกรมเจ้าท่าให้หน่อยเถอะ
แล้วก็เทศบาลตะบนนาจอมเทียนในทุนต้องในทุนแหละคนธรรมดาไม่ไปสร้างตรงนี้หรอก
ในทุนก่อสร้างสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ยื่นลงไปริมชายทะเลเออริมจริงๆอ่านี่นี่
ถ้าดูจากมุมนี้นะครับจากการลงพื้นที่สำรวจพบว่า
มีการสร้างสระว่ายน้ำขนาดใหญ่บนชายหาดยื่นออกไปชายทะเล
บริเวณนี้เป็นชายหาดที่โอ้โหนี่อยู่หลังร้านประจำผมร้านลุงไหว
ร้านลุงไหวนะมีโอกาสต้องไปนะอยู่กับร้านลุงไหวกับชายหาดต้นหาดนะครับ
ก็คือสถานที่นี้คล้ายคล้ายโรงแรมคล้ายที่พักก็ไม่ปาน
ยังไม่เปิดให้บริการนะแต่มีป้ายข้อความบอกว่าพื้นที่ส่วนบุคคล
ประมาณว่าตรงนี้เป็นหาดส่วนตัวของคุณบ้างกันเถอะห้ามบุกลุกด้วยนะ
นะครับแล้วตัวสระว่ายน้ำเนี่ยน่าจะสร้างได้ไม่นานคุณผู้ชมฮะ
นะก็ทราบว่าสระว่ายน้ำนี้สร้างมาได้ประมาณสองปีแล้ว
โอ้โหชาวบ้านเขาร้องเรียนในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกรมเจ้าท่าไปตรวจสอบหน่อย
นะว่าเป็นการสร้างอย่างถูกต้องหรือเปล่าแล้วสร้างในพื้นที่สาธารณะหรือว่าหาดส่วนตัวของคุณ
ขณะที่ชาวบ้านในระแวกนั้นสงสัยสงสัยเยอะเลยเขาก็ได้แต่คุยกันเอง
ไม่กล้าไปคุยกับใคร ไปบอกเจ้าท่าก็นี่เขาสร้างมาสองปีแล้วนะเขาสร้างมาสองปีแล้วเออ
นี่แหละครับชาวบ้านเขาบอกว่ากรมเจ้าท่าเนี่ยทำหนังสือแจ้งไปยังชาวบ้านนะครับ
ที่ทำประมงพื้นบ้าน เฮ้ย ให้ชาวบ้านรื้อสิ่งปลูกสร้าง หรือสิ่งปลูกสร้างออกไปสิบกว่าลายแล้วครับ อืมค่ะ
เอาแสดงว่าตรงนี้มีเจ้าของอะดิต้องได้รับการตรวจสอบถ้าคนที่เป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้นะครับ
เอาหลักฐานมาแสดงนะครับมาแสดงหน่อยว่าคุณมีกรรมสิทธิ์ในที่ตรงนี้จริง
มาติดหาดเลยวิวทะเลเลยนะแต่แบบนี้เดี๋ยวต้องดูนะ